ที่แรกนครศรีธรรมราชเดี๋ยวจะพาไปดูชาวบ้านเขาแห่ตานาค
ตานาคคือใครและมีความสำคัญอย่างไรติดตามในช่วง ส่อง ทั่วไท ย ส่องทั่วไทย

ใช่แล้วล่ะครับน้องใบตองคุณชิสามาดูกันหน่อย

ชาวบ้านกลุ่มนี้เขามาจากหมู่สี่ตะบนท่าดีอำเภอลานสกา
จังหวัดนครศรีธรรมราช
เนี่ยฮะเขาแห่กันมาแบบนี้เลยเพื่อประกอบพิธีทำบุญขวัญข้าว
ประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนู้นแล้ว
นอกจากนี้นะฮะยังมีการประกอบพิธีอันเชิญรูปปั้นตานาคที่เห็นไปเมื่อสักครู่
ซึ่งเขาบอกว่าอย่างนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ย
เขาให้ความเคารพสัทธาและกราบไห้บนบานในเรื่องต่าง
เขาบอกว่าสำเร็จมาแล้วสำเร็จแต่เมื่อไหร่
สำเร็จมาตั้งแต่สมัยโบราณนู้นแล้ว
โดยชาวบ้านเขาจะแห่อันเชิญรูปปั้นตานาคเนี่ย
มาอย่างต้นยางนา
ต้นใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ใหญ่ไหม โอ้ ใหญ่

ใหญ่มากมากเลยครับว่ากันว่านี่แหละคือต้นศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แล้วก็มีหมอพรามเนี่ยทำพิธีบวงสวงของเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็อันเชิญตานาคตามลำดับแบบนี้
ระหว่างนั้นไหนก็เป็นพิธีใหญ่ต้องมีการ จุดประทัดถวายจัดให้
หมื่นนัดเลยนะเพื่อความเป็นสุริมงคลครับ
หลังจากสิ้นเสียงประทัดคือโบ๊ะสุดท้ายโบ๊ะ
จะดีหรือไม่ดีก็ว่ากันไป
เขาเตรียมไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบกันนะเนาะ
จริงในยุคนี้สมัยนี้งานพิธีเขาจะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ติดตามกันต่อนะ
ช่วงท้ายไอ้ของดีของเด็ดที่ว่ามันจะดีมันจะเด็ดตามนั้นไหม
ไม่มีใครรู้แต่พิธีกรรมแบบนี้ทำแล้วเชื่อว่าดีแน่

เป็นกำลังจิตกำลังใจให้กับชาวบ้านที่เขาประกอบอาชีพเป็นเกษตรกร

งั้นวันนี้ทุกข่าวที่เราเล่าจะต้องจบท้ายด้วยคำว่า

เอิงเอย
ให้จบก่อนสิแล้วค่อยเอ่ย